เรื่องหนึ่งที่พาคุณผู้ชมไปดูค่ะโอ้โหคืองงกันทั้งร้านเลยอะ
มีผู้ชายคนหนึ่งผมยาวนะแล้วก็เอาเอาเพชรอะ
มาขายแต่ดูผู้ชายคนนี้คือโวยวายจะท้าตีท้าต่อยกับตำรวจ
ตำรวจห้ามแล้วยังไม่ฟังเลยคุณผู้ชมเอาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นที่กาลสินค่ะ
ไป เมื่อวานก็เข้ามา มึงใช้พกปืนมึงออก
โทรตำรวจเลย มึงไงจะหมากูล่ะ มันมีกล้องอยู่โทร

ใช้เลยจุกมา เนี่ย
มึงเห็นบ่ดินี่เล็กสั้นได้อันนี้กูเอาไปหมันสาวกูนี่สามเมตรสิบห้ากะรัตนี่เม็ดกูขายนี่ เมียนของแท้วะล่ะ

แล้วคือทุกคนก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นของจริง
เพราะว่ารักษณะของเขามาแบบนี้นะ
การแต่งตัวแบบนี้คุณผู้ชม
คือผมเผ่านี่ยาวนะคะ
อายุสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี
นี่คือเกิดที่ห้างทองอุมารินที่กาลสินนะคะ
ผู้จัดการร้านเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังด้วยนะ
ผู้ชายคนนี้มาท้าตีท้าต่อยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่กำลังอยู่เวรรักษาความปลอดภัย
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สี่สิงหาคมช่วงบ่ายโมง
ผู้ชายคนนี้เขาใช้วาจาไม่สุภาพ

ก็มีร้อยตำรวจโทเรืองศักดิ์ภูขมัง
เป็นสายตรวจเดินเท้าธนาคารร้านทองอะไรแบบนี้ค่ะ
ที่เขารักษาความปลอดภัยอยู่ก็จะไปเตือนสตินั่นแหละ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ไปท้าตีท้าต่อยกับตำรวจอีก
มีการถมน้ำลายมีการผลักอกนะ
พนักงานในร้านสี่คนก็ร้องห้ามปามไม่ให้
ไม่ให้แบบไม่ให้เขาอลวาด

จะจะโทรเรียกให้ตำรวจมาระงับเหตุ

เออก็คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมความยาวสักประมาณห้านาที
แล้วตอนตอนท้ายท้ายเนี่ยผู้ชายผมยาวเนี่ย
เขาก็เอาสิ่งของออกมาจากกระเป๋ามาโชว์ให้ตำรวจให้พนักงานดูไง
บอกว่านี่คือเพชรที่จะเอามาขาย
ตำรวจก็ถามต่อนะว่าเป็นเพชรแท้หรือเปล่า

ซึ่งหลายคนได้เห็นคลิปนี้แล้ว
แต่ก็แบบยังงงว่าต้นสายปลายเหตุมันคืออะไร
บอกว่าผู้ชายคนนี้เขามีอาการทางจิต

แต่ว่าทางร้านเขาก็ไม่รับ
มันยังไม่ได้รับเพชรที่ผ่านการเจียมาอะไรเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็มาขายที่ร้านเป็นครั้งที่สอง

แต่เขาก็โมโหก็โวยวาย
สภ.เมืองกาฬสินธุ์เนี่ยเขาก็บอกว่า เอ่อ นำตัวผู้ชายคนนี้ไปสอบปากคำ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เป็นบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา
ก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรค่ะ
แล้วก็ประสานจะส่งตัวไปยังโรงพยาบาลจิตเวท
ถ้าเกิดว่าตรวจสอบจากโรงพยาบาลแล้ว
พบว่าไม่ได้เป็นชายสติไม่ดี
อันนี้ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ว่าเรื่องนี้เขาก็กังวลเรื่องความปลอดภัย
เจ้าหน้าที่ก็มีการประสานให้มีตำรวจมาคอยดูแล
มารักษาความปลอดภัยรวมถึงติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วด้วยนะคะ

กลัวจนแบบจนตำรวจนายนี้ไปไล่
แล้วพอไล่ปุ๊บเขาก็ไม่พอใจก็เลยโวยวายขึ้นมา
แล้วก็ไปท้าตำรวจต่อยจะต่อยกันไหมล่ะจะเอาไหมล่ะแบบนี้นะ
เพชรที่เอามาสรุปคือไปตรวจสอบแล้วนะคุณผู้ชม
คือเป็นของปลอม ของปลอมมันเหมือนเป็นก้อนหินอะไรใสนี่แหละนะครับ